ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือตัวเลขของโควิด
ตัวเลขผู้ป่วยโควิดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยตอนนี้เนี่ยคือเห็นบอกว่าผลการวิจัยเนี่ย
คนกรุงเทพกาดตกนะ นั่นสินะ นั่นสิ
ตามหงตามห้างติดเชื้อเยอะนะต้องทำการล้างทำการฆ่าเชื้อกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็การติดเชื้อมันไม่ได้ติดเฉพาะกลุ่มที่กระทำผิดกฎหมายแล้ว
ไม่ใช่ลักษณะของการเล่นการพนันแล้ว ไม่ใช่ เรื่องของ การมาปาร์ตี้กันแล้วนะครับเออ หลบหนีเข้า เมือง ใช่
แต่โต๊ะแชร์ กินโต๊ะแชร์ ก็เป็นการรวมตัว โต๊ะแชร์
คืออันนี้ถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิด
กันใช่ไหม ล่าสุดเนี่ยรวมตัวสักประมาณสิบสี่คน
ไปดูยอดภาพรวมของประเทศก่อนเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อ แปดร้อยยี่สิบเก้า รายครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดรายครับ

ขณะนี้สิบหกรายนะครับลามไปโน่นราชบุรีครับ
เพิ่มอีกสองรายนะครับหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุแค่สี่เดือนเท่านั้นเอง
นะฮะนี่แหละคือพยายามจะบอกให้ว่ามันเอ่อ
มันใกล้กันแล้วมันติดอะ อย่างที่เบิร์ตบอกว่านี่ขนาดสีเขียวนะ
เออ ครับ โดยกลุ่มงานเลี้ยงโต๊ะแชร์ที่ ยังติดเลยนะฮะ อืม
จังหวัดมหาสารคามครับมีจุดเริ่มต้นจากผู้ติดเชื้อรายที่สองของจังหวัดในการระบาดระลอกใหม่
คือเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ตามร้านอาหารในเขตเทศบาล
แปดร้านนะคุณผู้ชมนะฮะได้ตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงจนพบผู้ติดเชื้อ
ในจังหวัดมหาสารคามรวมสิบห้ารายและที่จังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งรายนะครับ
เป็นภรรยาของผู้ติดเชื้อรายที่สี่ คือคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่า
ทำไมต้องมาบอกจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใครคือจะบอกเพราะว่าชี้เห็นว่า
ถ้าใกล้ชิดกันขออภัยฮะแล้วไม่ป้องกันอะมันติดอืม
นายเกียรติศักดิ์ตรงสิรินะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยบอกว่า
หลังจากพบผู้ติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมแล้วนะสำนักงานสาธารณสุขลงพื้นที่สอบสวนโรค
พบกลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยรายครับมีผลตรวจยืนยันในวันที่ยี่สิบแปดมกราคมออกมาหกราย
แล้วก็ได้ตรวจกลุ่มเสี่ยงเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ารายยืนยันผลตรวจวันที่สามสิบมกราคมติดเชื้ออีกแปดราย
แล้วก็ได้ตรวจเชิงรุกเพิ่มอีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ผลตรวจออกมา ห้าร้อยหกสิบสาม รายผลเป็นลบครับ
และวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับตรวจเชิงรุกอีก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ราย รวมตรวจเชิงรุก สอง จังหวัดตรวจไปทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย
เคสมหาสารคามเนี่ยคนจากกรุงเทพเอาเชื้อไปให้เขานั่นไง
แล้วมันขยายไปราชบุรีได้ยังไงขณะที่ศูนย์สบคจังหวัดราชบุรีครับ
รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกสองรายเกี่ยวข้องกับกลุ่มโต๊ะแชร์มหาสารคามนี่แหละครับ
เป็นลูกเขยของผู้ติดเชื้อรายที่๒๙

ติดเชื้อหลังจากขับรถไปรับแม่ยายกลับจากมหาสารคามไงครับ
นี่แหละฮะที่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงโต๊ะแชร์มา

อันนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่ายังเล็กอยู่มาก
เป็นทารกหญิงอายุแค่สี่เดือนเท่านั้น
เป็นลูกสาวของผู้ติดเชื้อรายที่๓๐
และเป็นหลานสาวของผู้ติดเชื้อรายที่ยี่สิบเก้านั่นแหละ
ทั้งหมดเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขขอนแก่นนะฮะ
แถลงบอกว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับ
มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มโต๊ะแชร์มหาสารคามเช่นกัน
โดยข้ามจังหวัดมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
เมื่อสอบสวนโรคพบว่าไปร่วมงานเลี้ยงมา
จึงตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ

ถ้าจะรวมตัวกันก็อย่าเยอะ
ครับ แล้วก็รักษาระยะห่างหน่อย
โต๊ะแชร์ก็ทดเอาไว้ได้ไหม
แล้วค่อยไปกินเดือนถัดไปนู่นน่ะ
ครับคนกรุงเทพเองอย่าลืม

อย่าเอาเชื้อไปให้เขาเห็นไหมพอเขาติดมา

แม่นะฮะถึงแม้คุณแต้วจะเป็นสตรีแกร่งไม่ติดโควิดตรวจไปแล้วสองสามรอบก็ตามแต่ดราม่าก็บังเกิดจนได้ครับเพราะว่าก่อนอันนี้คุณผู้ชมคงจำได้ว่าแต้วเองก็ไปมีเรื่องของความใกล้ชิดกับคุณมะตูมอ่ะนะมีคงมีคลิปไปเต้นติ๊กต๊อกด้วยกันแล้วก็เป็นไทม์ไลน์ช่วงที่คุณมะตูมเองก็เป็นเอ่อโควิ
ร้านกาแฟร้านนี้ ในภาพไม่มีคนก็ตามทีแต่ทัวร์ก็ ลงเพราะว่าคุณแต้วเขาโพสต์ว่าชุดพบปะผู้คนและโลกภายนอกออกมา swab test แล้วกลับไปกักตัวเหงาๆต่อที่บ้าน นะฮะโดยในภาพคุณแต้วไม่ได้มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยทัวร์ลงทันที อืมใช่ ค่ะ เออ นอกจากประเด็นไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะคือคุณออกข้างนอกคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมอีกประเด็นหนึ่งคืออ้าวคุณต้องกักตัวสิบสี่วันไม่ใช่เหรอ อืมอ่าคำว่ากักตัวคือ

ของโควิด สิบเก้า เนี่ยในระหว่าง สิบสี่ วันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะฟักตัวถ้าเป็นเชื้อทั่วไปเนี่ยระยะฟักตัวไม่ใช่ระยะแพร่ระบาดนะ คือในระยะฟักตัวของโควิดเนี่ยก็สามารถแพร่ระบาดได้นี่คือ ความพิเศษของมันไง ใช่ อืมครับ ใช่ใช่ซึ่งซึ่งมันจะไม่มีอาการ นะฮะแต่คุณแต้วเขาก็ยอมรับนะคุณผู้ชมหลังจากที่คนคอมเมนต์เยอะเขาขอโทษนะเขาชี้แจงยาวมากนะขอตัดมาช่วงหนึ่งเขาบอกว่าตอนอยู่ร้านกาแฟเขาใส่แมสตลอดนะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ขวดใหญ่มากฉีดทุกที่เลยที่สัมผัสนะรูปที่ถ่ายเนี่ยเขานั่งรอออเดอร์
ขายแป๊บเดียวแล้วก็กลับทันทีแต่ว่าเขาก็เขาก็ขอโทษมาแหละนะครับแล้วก็น้องรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนตำหนิติเตียนไปแต่แต่คุณผู้ชมคุณแต้วเขามีการเช็คอินใช่ไหมค่ะเขาเช็คอินที่ร้านกาแฟร้านต้นเรื่องนี่แหละครับสุดท้ายร้านกาแฟต้องประกาศปิดร้านเพื่อทำการวิกคลินิ่งฆ่าเชื้อเป็น